คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ย้ำเตือนกันนั่นแหละ
เวลาจะออกจากบ้านคือปิดประตูล็อกกลอนหน่อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับร้านที่ขายพวกอุปกรณ์ทางการเกษตรค่ะ
ตัวนายจ้างเขาจะออกไปปั่นจักรยานทุกเช้าทุกเย็นเลยนะ
แล้วเวลาออกไปดึงแค่ประตูม้วนลงมาเฉยไม่ล็อกกุญแจ
ทีนี้อดีตลูกจ้างเขารู้ไงว่าอดีตนายจ้างเป็นแบบนี้แน่นอน

มาเลยค่ะขโมยของได้ทั้งทรัพย์สินได้ทั้งเงินสดไปเกือบแสนเลยนะคุณผู้ชม

นี่แหละคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะ
นี่มันคืออะไรตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาไปรวบตัวนายกิติพงศ
หรือว่าในนัทจันละครอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งนายนัทเนี่ยนะเขาเป็นอดีตลูกจ้างร้านพีพีเกษตรพันธุ์อยู่ที่บึงกาล
แต่ว่าในนัทเนี่ยเขาลาออกไปตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
แล้วเนี่ยคืออะไรหลักฐานชัดเลยค่ะเขา
กำลังขี่มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะ ก่อนจะถึงตัวจังหวัด ครับ
แล้วตำรวจก็เลยเรียกหยุดรถก่อนขอตรวจค้นหน่อย
เปิดดูอะเห็นไหมตรงช่องเก็บของใต้เบาะรถเนี่ย
เจออะไรบ้างอะเจอแบงค์ร้อยสี่สิบเจ็ดใบเจอแบงค์ห้าสิบ ยี่สิบหกใบ
แบงค์ยี่สิบอีกสามร้อยยี่สิบสี่ใบรวมทั้งหมดนี่เงินสดอย่างเดียวเนี่ยนะ
บาทยังไม่พอค่ะยังมีของมีค่าอีก
สร้อยคอบาทนึงแหวนทองหนึ่งสลึงซ่อนอยู่ใต้เบาะหมดเลย
แล้วรวมมูลค่าทั้งหมดนี่ก็เกือบแสนเหมือนกันนะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องคุมตัวนายนัทไปที่ห้องพัก อะ
ธนาคารออมสินแล้วก็ของทกศอีกอย่างละใบ
แล้วก็มีกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายกระเป๋าเอกสารอื่นอีกหลายรายการ
ทีนี้ตำรวจยึดเอาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้ก็สอบนายนัทเค้นสอบนายนัทบอกว่า
ผมติดพนันออนไลน์แล้วเจ้าหนี้มาทวงตังค์ผมบ่อยเหลือเกิน
ที่ผมทำงานอยู่กับนายจ้างเก่าเนี่ยคือเงินมันก็ไม่พอ
ก็เลยเอายังไงดีลาออกแล้วกันจะไปหางานทำใหม่
ทีนี้ตอนที่ลาออกมาแล้วเนี่ยเขายังไม่มีเงินไปใช้หนี้เจ้าหนี้ไง
ทำยังไงล่ะนึกถึงนายจ้างเก่ารู้ไงว่านายจ้างเก่าเนี่ย
เขาไม่ค่อยปิดประตูร้านปิดลงมาก็จริงแต่ว่าไม่ได้ล็อก
แล้วแถมที่สำคัญร้านนี้จากที่เคยทำงานเนี่ย
ดูมาหมดแล้วกล้องวงจรปิดมันติดอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ปรากฏว่าร้านนี้ไม่มีเลยใช้โอกาสนี้นี่แหละค่ะ
เข้าไปขโมยของของอดีตนายจ้างทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะ
ลักทรัพย์ของผู้อื่นในเคหาสถานในเวลากลางคืนโดยใช้ยานผ่านะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดอันนี้คือฝั่งคนที่ขโมยนะ
อดีตลูกน้องมาดูอดีตนายจ้างที่เป็นผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
นางอุรักแพงลุนล่าอายุเจ็ดสิบสองปีที่เป็นเจ้าของร้านพีพีเกษตรพันธุ์
เธอบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหคือทุกเช้าทุกเย็นทุกวันเลยนะ
จะออกไปปั่นจักรยานออกกำลังกาย ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ย อ่าฮะ
สักตีห้าครึ่งจะออกละ ตอนเย็นเนี่ยก็จะประมาณแดดร่มลมตกห้าโมงหกโมงอะค่ะ
ก็จะไปปั่นจักรยานแล้วทุกครั้งที่ออกไปเนี่ย
จะดึงประตูม้วนข้างหน้าเนี่ยลงมาปิดเฉยก็มองมาเนี่ยเหมือนกับปิดแล้วไง
แต่ว่าไม่ได้ล็อกกุญแจ เออนะฮะแต่ทีนี้อดีตลูกจ้างเนี่ยรู้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะรู้ทั้งช่วงเวลารู้ทั้งพฤติกรรมของอดีตนายจ้างหมดเลย
จังหวะนี้แหละมาก่อเหตุทีนี้อดีตนายจ้างบอกว่าโอ้
ไม่เอาแล้วหลังจากนี้ไม่ว่าฉันจะออกไปใกล้ไกลขนาดไหน
ดึงประตูม้วนลงมาแล้วจะล็อกกุญแจด้วยนะคะ ครับ